ซ่อมรถยังมีวันมันเป็นจังได หลังปีใหม่ใส่รถขับไปใส่กันมา ใส่เบิ่งนมหนูเบิ่ง
คุณผู้ชมคะ ช่างดาวเหนื่อยมากวันนี้ รถมาซ่อมเต็มไปหมดเลยค่ะในอู่อู่ช่างดาวสาวสวยเออเอาชื่อนี้แล้วกันนะคะคือหลังจากปีใหม่แล้วหลายคนค่ะขับรถไปเที่ยวสภาพ
รถเนี่ยโอ้โหยับเยินเลยนะคะ และสภาพอากาศเป็นยังไงตรวจสอบกันหน่อยนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของความหนาว บางคนบอกว่าไปเที่ยวภาคเหนือภาคอีสานอสมใจอยู่หรอก ใครที่ไปเที่ยวเนี่ยเพราะว่าอากาศเย็นแต่ภาคอื่นมันไม่ค่อยเย็นเลยนะคะ เรื่องแรกเลยเรื่องของสภาพอากาศโอ้โหความเขียวความเขียวนี่คือความหนาว ไม่เจอแล้วอะ

เรื่องของฝนกันหน่อยเริ่มมีเมฆมาเหมือนกันนะณช่วงเวลานี้นะคะเนี่ยเป็นเมฆช่วงตอนกลางของประเทศนะคะรวมถึงภาคใต้บางส่วน
ณวันนี้ภาคกลางไม่แน่ใจว่าจะมีฝนหรือเปล่าเพราะว่ามันบวกกับหลายปัจจัยนะคะแต่ว่าตอนนี้ปรากฏเมฆ
แต่ภาคใต้ค่อนข้างแน่ชัดนะคะตั้งแต่ชุมพรลงไปค่ะลากยาวลงไปเลยสายสาย
มาแล้วฝนค่ะแต่ว่าจะเป็นฝนเล็กน้อยตกให้พอรำคาญนะคะ
นี่คือลักษณะฝนที่เกิดขึ้นในประเทศไทยพอฝนไม่เยอะวันนี้คลื่นก็ไม่เยอะเช่นเดียวกัน
โอ้โหฟ้าเลยนะคะใครที่ไปเที่ยวเกาะวันนี้ได้อยู่นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นฝั่งอันดามันเองรวมถึงฝั่งอ่าวไทย
ส่วนภาคใต้ตอนล่างค่ะสงขลายะลานราธิวาส
จุดไหนที่มีฝนคลื่นสูงประมาณสองเมตรด้วยกันนะคะ
นี่คือสภาพอากาศโดยรวมเอาเตรียมร่างกายนี่เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ
พอพูดถึงเรื่องของภาคใต้ฝนตกพัทลุงเนี่ยเราตรวจสอบมาหลายวันแล้วนะ
วันนี้ก็จะต้องตรวจสอบเพราะว่าฝนตกต่อเนื่องค่ะพัทธลุง
ส่งผลให้ชาวบ้านกว่าร้อยครัวเรือนในตำบลนาโหมดอำเภอเมืองพัทธลุง
ถูกน้ำท่วมค่ะชาวบ้านขนของหนีน้ำอลหมานเลย
แล้วถ้าฝนไม่ตกลงมาซ้ำหวังว่านะคะน้ำจะลด
แต่ชาวบ้านก็ต้องเตรียมรับมือตลอดแหละค่ะเอาแน่เอานอนนะ
เอาแน่เอานอนไม่ได้กับเรื่องของฝน ส่วนเรื่องของน้ำที่ต้องระวังแล้ว
ภาคอื่นล่ะถ้าไม่มีฝนฟืนไฟ ที่ปราจีนบุรีคุณผู้ชมมีเรื่องมาเล่าให้ฟัง
ไม่น่าว่ามันไม่น่าเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นได้นี่เป็นไฟไหม้ทุ่ง
และกินพื้นที่สี่สิบไร่อะค่ะสาเหตุมาจากเจ้าของที่จ้างคนมาวิทย์บ่อปลา
คนที่มาวิทย์บ่อปลาขับรถไปติดลมกลางนาเร่งเครื่องสิ
ไฟลุกค่ะลุกจากท่อไอเสียน่ะไปติดฟางโอ้ยลามไปทั้งทุ่งเลยกว่าจะดับได้
ใช้เวลาเป็นชั่วโมงโอ้โหรถก็พังไปด้วยนะเอาจันเจ้า
จันเจ้าไม่มีรถกลับบ้านแล้วเนาะช่างจันเจ้า โอ้โหหลายเรื่องที่ต้องระวังนะคะ
โดยเฉพาะเรื่องของสภาพอากาศตอนกลางวันมันร้อนมากคุณผู้ชม
ช่วงนี้เอารถไปเช็คสภาพหน่อยเพราะว่าจะต้องใช้ไปอีกหลายปีหลายวันหลายเดือนเลยนะคะ
เอาช่างดาวยังพร้อมอยู่นะเนี่ยโดยเฉพาะช่างดาวเนี่ย เนี่ยใครชอบประเภทห้าวๆอะ
มาได้นะไม่ใช่ธอมนะนี่เป็นผู้หญิง
ไว้โยกไว้ เดี๋ยวเต้นโชว์